มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุคือเกิดขึ้นแล้ว
แต่ทีนี้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้

เพราะว่าจะต้องแบกภาระเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาล หกหมื่น บาท
ก็เลยเรียกร้องให้คู่กรณีเข้ามาช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มีคลิปให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวไป

นี่ฮะเห็นไกลนะฮะ
ที่อยู่ในวงกลมนะคะ

เป็นอุบัติเหตุซึ่งรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนรถกระบะนะคะ
ภาพที่เห็นก็คือรถเก๋งสีขาวเขาวิ่งข้ามเลน

แล้วท้ายรถกระบะก็มีรถจักรยานยนต์พุ่งชนอีกทีหนึ่งค่ะ
เหตุการณ์นี้สรุปแล้วมีทั้งผู้เสียชีวิตและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็ร้องเรียนออกมาก็คือนักร้องสาวชื่อว่าแพรวาพัชรี
ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
ครอบครัวของเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
รถคันนี้ที่ประสบอุบัติเหตุก็คือรถกระบะ
คนที่อยู่ในรถกระบะแล้วได้รับบาดเจ็บคือ
นายชิวเล้งเหลืองช่างทองอายุเจ็ดสิบปีเป็นคุณตาของเธอ
ขณะนั้นคุณตาเนี่ยขับรถกระบะไปทำงานก็คือรับเหมาก่อสร้างนะคะ
อยู่แถวถนนย่านสุขาพิบาลห้าก็คือย่านสายไหม
จู่ก็มีรถเก๋งสีขาวเนี่ยพุ่งข้ามเลนมาชนอย่างแรงคุณตาของเธอ
แล้วก็คนงานที่นั่งมาในรถได้รับบาดเจ็บ
คุณตาก็คือบาดเจ็บด้วยการกระดูกสะโพกแตก

จะมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งวิ่งตามหลังมา
เขาเบรกไม่อยู่ค่ะชนท้ายรถกระบะของคุณตา
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
พูดถึงคุณตากันหน่อยกับคนงานได้รับบาดเจ็บ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ทีนี้ต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชน

หมดค่าใช้จ่ายไปหกหมื่นบาทแล้วนะคะ
ก็เลยแจ้งความไว้ที่สนคันนายาว
อยากจะให้คู่กรณีเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหน่อย แต่ทีนี้เขาก็บอกไม่ได้รีบอะไรมาก เพราะรู้ว่าคู่กรณีก็ต้องรักษาที่โรงพยาบาลเหมือนกัน เพราะ ได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่อยากจะให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยครับ
เพราะตอนนี้ใช้เงินไปแล้วกว่า หกหมื่น บาท
ซึ่งล่าสุดคู่กรณีติดต่อขอรับผิดชอบค่าใช้จ่ายแล้วด้วยค่ะครับ